คุณผู้ชมไปดูน้ำจิตน้ำใจของคนในวงการบันเทิงมีมาอย่างไม่ขาดสายจริงค่ะ
อย่างล่าสุดตำนานเพลงเพื่อชีวิตน้าแอดคาราบาลนะคะ
นำทีมเพื่อนสมาชิกใบเกอร์สวมหน้ากากอนามัยใส่หมวกกันน็อก
นำสิ่งของได้แก่อุปกรณ์ทางการแพทย์
เพื่อใช้ประกอบการตรวจคัดกองและรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
มอบให้กับโรงพยาบาลปฐุมธานีนะคะ
แอดก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่า
กิจกรรมที่เกิดขึ้นนี้เป็นไปตามโครงการรวมพลังสองล้อฆ่าโควิด สิบเก้า
ซึ่งกลุ่มผู้นิยมรถจักรยานยนต์ไบเกอร์จัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือสังคมค่ะ
และโรงพยาบาลปฐุมธานีก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลแห่งที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ
ที่ได้รับความช่วยเหลือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณะพยาบาลแพทย์บุคลากร
ทางการแพทย์ทุกด้านหน่วยกู้ชีพและหน่วยกู้ภัยที่ทุ่มเททั้งชีวิต
ในการปฏิบัติภารกิจอันหนักหน่วงและเสี่ยงอันตราย
เพื่อป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ
เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากดาราคนในวงการบันเทิง
หลากหลายหน่วยงานที่ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเราเอง
พอจะมีกำลังตอนนี้ก็กำลังรวบรวมความช่วยเหลือ
เพื่อส่งต่อให้กับประชาชนพี่น้องผู้เดือดร้อนอยู่นะคะ
พูดถึงความช่วยเหลือคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าทุกภาคทุกส่วนนะคะ
เอกชนรัฐบาลช่วยกันเต็มที่รวมถึงวงการบันเทิงเองเหมือนกันค่ะ